มะยงชิดลูกใหญ่ผลไม้หน้าร้อนนี่มันดีจริงนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้มีออกมาเยอะแยะให้เราได้เลือกรับประทานกัน
ถือซะว่ากินให้มันสบายใจในช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วกันนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันนะคะ
ในวันนี้วันพรุ่งนี้พ่อแม่พี่น้องภาคอีสาน
ตั้งแต่ภาคอีสานตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างแถบจังหวัดบุรีรำ
ต้องเตรียมเจอกับฝนฟ้าขนองนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงทิ้งท้ายแล้วแหละของพายุฤดูร้อนที่ผ่านมา
แต่ว่ามันก็ทำให้เกิดความเสียหายกันได้นะคะ
บางคนนั้นโดนฟ้าผ่าบาดเจ็บเสียชีวิตก็มีเหมือนกัน
ปัจจัยเป็นเพราะอะไรเราตรวจสอบเพิ่มเติม
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เส้นสีน้ำเงินที่เราเห็นยึกยือยึกยือแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเส้นที่บ่งบอกว่ามันเป็นพื้นที่เขตร้อน
ตัวแอลเนี่ยนะคะก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำแปลว่าบริเวณนั้นร้อนจัด
แล้วก็แผ่รัศมีความร้อนลงมาเรื่อย
ขณะที่มีลมนะคะทั้งลมใต้นะคะที่พัดเข้ามาเจอกันแบบนี้
ทำให้อากาศแปรปรวนโดยเฉพาะแถบตอนกลางของประเทศนั่นเอง
อกจากนั้นแล้วภาคตะวันออกก็มีโอกาสเกิดฝนด้วยค่ะคุณผู้ชม
ภาพรวมแล้วนั้นนะคะวันนี้พรุ่งนี้ภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือและภาคกลางเล็กน้อยบางพื้นที่
จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะคะถ้าแถบจังหวัดในภาคอีสานเนี่ยเรียกว่าเยอะเลยค่ะ
แต่ถ้าหากเป็นภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ลบบุรีมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกก็เจอกันประจำระหว่างจังหวัดตราดและจันทบุรีนะคะเนื่องจากว่าเป็นเขตรอยต่อแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนเล็กน้อยนะคะที่จังหวัดกระบี่ตรังและสตูลรวมถึงทางแถบยะลาด้วย
กรุงเทพมหานครอากาศร้อนในตอนกลางวันเพราะฉะนั้นจะเลือกรับประทานอาหารอะไรเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุกหรือว่าสัตว์ทะเลเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังรวมไปถึงน้ำแข็งด้วยค่ะ
เพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการทำให้เกิดโรคท้องร่วง

เตือนกันไว้แบบนี้จะได้แข็งแรง

ดิฉันขอตัวไปเก็บมะยงชิดกันก่อนแล้วกันนะคะ